ดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็พี่ก๊อฟคะ
มีคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีเขาเกิดอาการคุ้มคลั่งหัวร้อนไม่พอใจเมีย
ที่ให้เงินไปซื้อเบียร์น้อย ขอพันหนึ่ง ได้อยู่สามร้อย อ๋ออ๋อ
น้อยใจหัวร้อนสุดท้ายชักปืนลูกคอซองขู่ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าเกลี้ยกล่อมแบบนี้ค่ะ
คุยแป๊บนึงครับ ออกมาคุยแป๊บเดียว เดี๋ยวผมไปกลับแล้ว
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือแบบโอ้โหเข้าไปเกลี้ยกล่อม
และท้ายที่สุดโล่งอกนะคะเกลี้ยกล่อมสำเร็จ
แล้วก็มีการเอาอาวุธปืนลูกซองออกมาจากคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีเอาไว้ได้
นี่คือชุดนาทีปฏิบัติการตำรวจชุดเจรจาของตำรวจสภเมืองเพชรบุรีค่ะ
ตอนแรกมีการคุยผ่านเครื่องขยายเสียงก่อน
แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปค่อยเดินเข้าไป
ให้คุณตารู้สึกสบายใจผ่อนคลายซึ่งคุณตาท่านนี้คือคุณตาพรพิวัฒน์วัยเจ็ดสิบสองปีนะคะซึ่งยืนอยู่ที่หน้าบ้านโดยที่ยืนอยู่หน้าบ้านจังหวะนั้นตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะจากนั้นตำรวจก็มีการยกเก้าอี้ไป
แล้วก็นั่งคุยกับคุณตาอยู่หน้าห้องแบบนี้ค่ะให้รู้สึกว่าอามาดีนะ
แล้วตำรวจก็บอกด้วยว่าตำรวจไม่มีอาวุธนะคุณตาตำรวจไม่มีอาวุธ
เดี๋ยวนั่งเก้าอี้นั่งคุยกันหน่อยแล้วกันนะคะทีนี้พอนั่งคุยกับคุณตาไปสักพักหนึ่ง
คุณตาเริ่มใจเย็นสุดท้ายตำรวจมีการรีบเอาอาวุธปืนลูกซองออกมาจากตัวคุณตาก่อน
ก่อนจะมีการแบบค่อยๆคุยกันแบบนี้และท้ายที่สุดก็เกลี้ยกล่อมได้สำเร็จ
คุณตาใจเย็นลงแล้วพร้อมกับมีการเชิญตัวไปที่สภ.เมืองเพชรบุรีต่อไปนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นต้นสายปลายเหตุที่คุณตามีการชักปืนลูกซองออกมาขู่จะยิงเมียเนี่ย
ตำรวจบอกว่าจากการสืบสวนดูทราบว่า ตัวคุณตาเองเนี่ยพักอยู่กับที่บ้านเนี่ยค่ะ
พักอยู่บ้านกับเมียสองคนซึ่งเมียเองเนี่ยก็บอกว่าเอาตรงตรงเลยนะ
ตาวัยเจ็ดสิบสองปีเนี่ยเคยมีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิตเวชมาก่อนอยู่ที่โรงพยาบาล
คือที่ผ่านมาก็กินยามาตลอดอะนะคะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คุณตาอยากกินเบียร์เปลี่ยนจากกินยาอยากกินเบียร์มาขอเงินเมียพันหนึ่ง
อ่าขอเงินเมียไปพันหนึ่งหน่อยกะว่าจะไปซื้อเบียร์กิน
แต่สุดท้ายเมียให้เงินมาแค่สามร้อยขอหนึ่งพันได้สามร้อย
สุดท้ายไม่พอใจนะคะตัดสินใจเหมือนกับโอ้โห
ใช้ปืนลูกโซออกมาขู่จะยิงเมียแบบนี้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
และท้ายที่สุดตำรวจก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อม
แล้วก็คุมตัวไปที่โรงพักได้สำเร็จ ท้ายที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมเหมือนกับตำรวจก็ต้องมีการประสานตัวโรงพยาบาลเนี่ยเข้ามารับคุณตาไปบำบัดรักษาต่อไปด้วย
เพื่อที่จะรักษาอาการป่วยทางจิตที่เคยมีประวัติมาก่อนหน้านี้ ส่วนตัวภรรยาเองก็ปลอดภัยดีนะคะ
ท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องดีๆที่ท้ายที่สุดตำรวจก็ทำได้ ควบคุมเหตุเอาไว้ได้นะคะ ครับ อืม